หกโมงครึ่งคุณผู้ชมครับช่วงนี้มีข่าวที่ โหเขาเขาให้ชื่อว่าเป็นโจรใจบาป
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งไปกดเงินจากบัตรคนจน
จะไปซื้อนมให้ลูกซึ่งลูกนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่โจรเนี่ยไปปล้นไปเอาเงินจากผู้หญิงคนนี้
โอ้โหเขาก็ลำบากอยู่แล้วก็กลายเป็นลำบากซ้ำซ้อนไปอีกคุณผู้ชม
ไปดูภาพที่เธอเล่านาทีที่ถูกปล้นให้ฟังครับ

เนี่ยฮะร้องไห้ร้อง
คือนางสาวอภินันอนุกูลอายุ ยี่สิบ ปี ร้องไห้น้ำตานองหน้าแบบนี้ เธอเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเหตุ
หน้าห้างโลตัสสาขา สำนักงานใหญ่หมู่สองสาขาใหญ่หมู่สองตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
หนีหายไปเลยครับ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปกดเงินจากบัตรคนจนออกมาสามร้อยบาท
จะนำเงินไปซื้อนมให้ลูกลูกเนี่ยเพิ่งคลอดได้หกเดือนแต่ลูกนอนป่วยที่โรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลพัทลุง
แล้วหลังจากกดเงินเสร็จ ก็ขี่รถไปได้เงินสามร้อยนะฮะจะไปซื้อนมให้ลูกกิน
คนร้ายเป็นผู้ชายสองคนขี่รถมาตามประกบหนึ่งในสองคนร้ายนั้นล้วงเอากระเป๋าเงินไป
คือเธอใส่ไว้ในกางเกง แล้วคนร้ายก็ตามมา ตามไปกดเงินด้วยนะ
คนร้ายเนี่ยคาดว่าน่าจะตามมาจากที่เธอนั้นไปกดเงินแล้วพอได้จังหวะเนี่ยก็ขี่รถมาประกบ
พอเห็นว่ามีเงินใช่ไหมขี่ตามไปประกบแล้วล้วงเอากระเป๋าเงินซึ่งมันโผล่ออกมาจากกางเกงพอดีอะ
ก็ขับไปเลยครับ ตำรวจก็สอบสวนแล้วก็เร่งหาภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายขี่รถไปนะครับ
ติดตามดำเนินคดีให้ได้แล้วก็ฝากเตือนนะคุณผู้ชมถ้าจะไปกดเงินระวังด้วย
ซ้ายมองขวากดเสร็จปุ๊บคือกระเป๋าเงินมันต้องมิดชิดกว่านี้อย่าให้มันโผล่ออกมาแบบนี้